ที่ว่าตอนนั้นกล่องอะไรมันมานะ
พัสดุเขามาที่หน้าบ้านเรา

แล้วก็คือแม่ อ๋อ ไปรษณีย์ไง

ไม่ได้ไม่รู้ใครเขาให้เขาถามว่าไม่ใช่บ้านเลขที่สิบสี่ทับสาม
ไหมเนี่ยคำพูดทุกคำที่เราพูดเนี่ยนะ

แล้วเนี่ยมันมีพัสดุมาครับ
บอกอ่าพิเชษสาวแบนเป็นอะไรกันเราบอกเป็นลูก นายพิเชษสาวแบนเราบอกเป็นลูกแล้วมันก็บอกอ้าวป้าเซ็นตรงนี้เราก็วิ่งเข้าไปเอาแว่นมาเซ็น
เซ็นเสร็จไปรษณีย์มันก็ออกบ้านเรามันทะลุไปได้ทางมันก็ออกไปเลย
ตอนนี้พอเราเดินเข้าหันหลังเข้าบ้านนั่นน่ะตำรวจมากันเต็ม
แค่แป๊บเดียวแค่รับ แป๊บเดียวไม่ถึงนาวินาทีอะไรหรอก
ว่าละสองสองสำคัญแล้วเอ๊ะเขามาทำอะไรกันวะเรายังชะโงกดูเลยยังพูดเข้าไปรษณีย์

ษณีย์มาเลยเขาบอกว่ามีสาย แล้วแล้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขา
แจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะ อืมบอกว่ารู้ไหมเนี่ยในกล่องเป็นอะไรอะรับพัสดุเมื่อกี้ได้รับพัสดุใช่ไหมบอกใช่
รู้ว่าในกล่องเป็นอะไรเป็นยาบ้าบอกเงี้ย เปิดเปิดเปิดมันให้เราเปิด
นี่มันให้เรา เปิด เอามีด ก็ไม่รู้อะก็เนี่ยก็ตามอย่างเงี้ย เออแล้วแล้วตำรวจมันรู้ได้ไงว่ายาบ้า
เปิดเปิดเปิดเราบอกเราไม่เปิดเอามีดแหลมแจ๊ะเลยเปิดดิบอกว่าไม่เปิด
อยากรู้รู้เองเพราะเราไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย แล้วสรุปใครเป็นคนเปิดครับ
เขาก็เปิดกันเองอะสิ แล้วเราจะโทรหาให้ผู้ใหญ่มารอให้เปิดผู้ใหญ่มาก็ไม่
รอเปิดกันก่อน แล้วในในเมื่อมันเรื่องมันมาอย่างเงี้ยแม่อยากจะขอความเป็นธรรมผ่านสื่อยังไงมั่ง
เราก็ต้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อตรงเนี่ยต้องตรวจให้เขาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทุกคนต้องไปตรวจสอบให้ได้
และไอ้คนที่มาเนี่ยปปสอะไรน่ะให้มันไปเช็คต้นทางสิ มันมีมันมีที่มามันมีตัวตน
รู้ชื่อเขาไหมป้า ชื่ออะไร รู้ ชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวดูที่มันชื่ออะไรที่เขาโพสต์กันนะนามสกุลแต่อะไรไม่รู้
นมควร เออมันนามสกุลอะไรไม่รู้ลูกชายมันเนี่ยมันชื่ออะไรไม่รู้
มันมีมันมีเขามันมีอะหน้ากล่องอะ ครับครับ แล้วแม่ก่อนหน้านั้นที่ว่าแม่เห็นรถแปลกๆมานี่ก็
ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมครับที่ว่ารถ มันไม่ใช่รถเขาก็พอมันก็มากัน
เราก็ไม่เห็นไม่มีรถแปลมันอยู่หน้าปากซอยรถมันก็ผ่านอยู่แล้ว
ซอยบ้านเราอะแต่เราไม่รู้เขามาบ้านใครแต่พอเรา รับกล่องเสร็จ อ๋อ
ปุ๊บมันลึบเลยบ้านเราอะเต็มเลยอะ รู้ไหมครับเนี่ยมันน่าจะเกิดจากอะไร เราก็ไม่รู้ว่าใครกลั่นแกล้งเรา
เพราะลูกเรามีใครจะอะไรก็ลูกเราเปล่าตัวตัวเราเองใครก็คงมามากันแกล้งเราหรอก
มันก็ต้องลูกเราเป็นข้าราชการไง แถวนั้นก็มีลูกเราเป็นข้าราชการอยู่เนี่ย
คนเดียวนั่นแหละ เราก็ไม่รู้ไงว่าเออมันสาเหตุอะไร
ต้องให้ลูกเราเขาต้องไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ชี้แจงว่าเออ
อมมาให้เราเราไม่ยอมหรอก พอเราเซ็นรับของที่หน้าบ้าน
ปุ๊บตำรวจ ลืมเลยนักคงนักข่าวมีทั้งนั้นเนี่ย
ก็มีนักข่าวไปด้วย น่าจะมีไม่มีได้ไง
เราไม่ได้ถ่ายใครได้เลยอะมันจับโทรศัพท์เราไปหมด
ไม่ให้เราถ่ายอะไรเลย